คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของสังคมตอนนี้มันมีอะไรแปลก

มีผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดนครนายกเธอขี่มอเตอร์ไซค์ไป

แล้วก็มีคนร้ายขี่รถตามมาประกบเธอ
อยู่ๆก็ลงมาแล้วก็ตบหน้าเธอซะอย่างนั้นนะคะ
เธอกำลังจะขี่รถตามไปถามว่ามาตบหน้าฉันทำไม
คนร้ายคนนี้กลับจอดรถแล้วก็เอามีดที่อยู่ใต้เบาะ

ไม่รู้จักกันไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไร
เนี่ยค่ะเธอชี้บาดแผลชี้ร่องรอยให้เราดูนะคะ
ก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้เธอก็โพสต์เรื่องราว
ชื่อว่าคนโพสต์เนี่ยก็คือนางสาวอริสา
สัมพันธ์รัตนาชัยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
พอพบกับทีมข่าวเนี่ยเนี่ยก็ชี้ร่องรอย
ฟกช้ำที่ถูกตบหน้าที่แก้มขวาให้ดูเลย
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยช่วงเย็นวันที่สามสิบสิงหาคม
ขณะที่เธอจอดรถจักรยานยนต์รอแฟนที่ทำธุระอยู่หน้าร้านทองเสร็จ
ก็มีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบด้านข้าง
จากนั้นใช้มือตบมาที่ใบหน้าของเธอ
ทั้งที่เธอก็ยืนยันเนี่ยไม่ได้รู้จักอะไรกันมาก่อนเลย

แล้วก็เพิ่งจะกลับบ้านที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ได้เพียงวันเดียวเท่านั้นเอง

แต่นี่ก็มีผู้ชายอะขับมาเสร็จตบหน้าเราเลย
ตบแล้วคือหนูก็เลยหันไปแล้วก็เลยถามว่า
เฮ้ยรู้จักกันเหรอมาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ทีนี้แฟนก็เลยบอกพี่ตามผิดคนปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือเขาก็ชี้หน้าชี้หน้าเราอะค่ะแล้วบอกว่า
เนี่ยมึงอะแหละหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย

เฮ้ยนี่ไม่ไม่ได้อยู่แถวนี้นะอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเพิ่งมาเนี่ยมาเมื่อคืนแล้วคือ
หนูก็ไม่รู้จักเขาอะคือไม่รู้จักอยู่แล้วอะ

ขับลงตรงซอยธนาคารข้างตลาด

หนูก็ตะโกนบอกจอดจอดไปโรงพักอะไรอย่างเงี้ย

ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฟังไปพร้อมกัน

แล้วก็เนี่ยค่ะทำท่าจะมาจ้วงแทงเธอ
หลังจากที่เธอตามมาถามว่ามาตบหน้าทำไม

ให้คนมาช่วยกระทั่งมีผู้ชายคนนึงเนี่ยเดินออกมาชายคนก่อเหตุ
เห็นผู้ชายเดินออกมาก็เลยขี่รถหลบหนีไป นะฮะ
หลังเกิดเหตุตอนนี้เธอไปแจ้งความกับตำรวจสภบ้านนาไว้แล้ว
แล้วก็บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยมีลักษณะตาแดงเลือดลอยเหมือนมึนเมา
แต่ไม่มีกลิ่นเหล้าตามร่างกายซึ่งเมื่อวานนี้เธอก็ไปติดตามความคืบหน้า
แล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติมล่าสุดก็ได้ภาพของชายคนก่อเหตุ
รายนี้มาแล้วคนนี้นะคะก็เลยอยากให้ตำรวจได้นำตัวมาลงโทษ
เพื่อป้องกันไม่ให้ไปก่อเหตุกับใครอีกนะฮะปล่อยไว้ก็อาจจะเป็นอันตราย
กับสังคมและก็คนอื่นด้วยนะคะ